คุณผู้ชมครับใกล้ถึงช่วงมหามงคลแล้วนะครับ
ดังนั้นจะพาไปชมข่าวนี้ก่อนนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้มีประชาชนจิตอาสาและเจ้าหน้าที่กว่า หกพัน คนนะคุณ
ในการร่วมทำความสะอาดและทำความดี
บริเวณพื้นที่จัดงานและพื้นที่ใกล้เคียงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวัง
เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา
เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูลนะครับ
โดยทางกรุงเทพมหานครร่วมกับกระทรวงกลาโหม
แล้วก็ประชาชนจิตอาสารวมแล้ว
มีทั้งเจ้าหน้าที่และมีประชาชนจิตอาสา

ในเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
โดยขบวนพระยุหะยาตราทางสะทนละมากตลอดเส้นทาง
ระยะทางประมาณ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร
ให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยและสมพระเกียรตินะครับ
ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้
พื้นที่จัดงานมีการเตรียมความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
กรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมในทุกด้าน
เพื่อรองรับประชาชนที่จะมาร่วมรอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ

เราเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่นอน
ที่ ที่ ดินแดงเราก็รับได้
มีชัตเติลบัสรับรองจุดคัดกรองความมั่นคงเขาก็รับไป
ในส่วนของกรุงเทพมหานครที่ดูแลเรื่อง ห้องน้ำ
เราก็ประสานไปทางห้องน้ำที่ชาวบ้านที่อยู่ข้างทางเนี่ย
เราก็ทำป้ายไปแล้วลองพิชยาทำป้ายเกี่ยวกับเรื่องห้องสุขา
ซึ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างทาง
ตามขบวน เสด็จเรียบพระนครเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าลาย
ในส่วนของรถห้องน้ำเราก็จัดที่ไว้เรียบร้อย
ว่าจะต้องจอดตรงไหนไม่ให้ ปรากฏกับสายตาพี่น้องประชาชน
แล้วเราจะมีป้ายบอกว่าห้องน้ำตรงไหน
เชื่อว่ากรุงเทพมหานครทำพร้อมเรียบร้อย
นอกจากห้องน้ำห้องท่าแล้วนะครับกรุงเทพมนคร
เตรียมสถานที่พักค้างคืนพร้อมเครื่องนอนอาหาร
ไว้ที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมนครไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
เปิดให้เข้าพักได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้
แล้วก็มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยแพทย์ดูแลประชาชนโดยรอบกรุงเทพอีก ห้าสิบ จุด
ให้ประชาชนได้ชมภาพงานพระราชพิธีด้วยนะครับ
ส่วนนี้ก็เห็นบรรยากาศของจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดถนน
ทางเท้าจัดเก็บขยะเศษวัสดุต่าง
ทำความสะอาดท่อระบายน้ำคูคลอง
รวมถึงเก็บรายละเอียดทุกรายละเอียดนะคุณ
รั้วเรอะเช็ดสะอาดหมดเลยนะครับ
ป้ายจราจรป้ายรถเมย์ที่พักผู้โดยสาร

ขณะที่ประชาชนจิตอาสาบอกว่าภูมิใจ
ที่ได้เป็นส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้

เพื่อให้งานพระราชพิธีผ่านพ้นไปด้วยความสำเร็จเรียบร้อยนะครับ
รู้สึกภูมิใจมากนะคะในการที่มาทำงานจิตอาสาในวันนี้
เราได้เป็นส่วนหนึ่งของในพระมหากษัตริย์ในองค์ราชการที่สิบของเรา
แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นประชาชนขององค์ในรัชกาลที่สิบนี้
เราได้มาร่วมใจพร้อมใจกันทำเกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้
มันทำความสะอาดให้กับบ้านเมืองของเราแล้วก็เพื่อองค์พระราชาของเราค่ะ
นอกจากนี้นะครับกรุงเทพมหานครยังมีการเชิญชวนประชาชนชาวไทย
ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ด้วยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมเฉลิมฉลองพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ